พี่พี่เอเนี่ยเขาไปกองละครช่วงหลัง

ช่วงนี้พี่ควบคุมน้ำหนักเพราะว่าพี่จะไปทะเลกับ

กินกลางคืน นี่นี่นี่นี่นี่ เขาต้องดูแลพี่ดูชุด

เวลาเธอเห็นบ้านนางทำไหมล่ะพี่เอขาเล็กเรียวเชียว
คือเขาไปตัดหน้ามาใส่เหรอ ไม่ใช่แอปพลิเคชันแบบเสียเงิน
พิมพ์นี่ทำใบเฟิร์นรูปพี่ทกพี่จะลงอยู่นะ
พี่ไปดูอีกรูปนึงจะมีภาพที่เขาอยู่ในน้ำ
เห็นแต่เฉพาะช่วงบนก็คือผมทรงนี้ชุดนี้แหละ
มีอีกชุดนึง ดูคุณเอหน่อยสิ ไม่ดูดูคลิป
ชุดไปทะเล แต่ทำไมอันนี้ขาดูมีกล้ามล่ะ
ดูสิ ทำไมต่างจากรูปล่ะ อ้าว นี่เป็นไงไปทะเล
เอาสิเห็นไหม
บอกว่าฉันต้องเต็มหันมาให้โชว์นิดนึง

นางเอาอะไรมาห้อยเฮ้ยเต็มไปหมดนะเธอเนาะ

ไม่เป็นวันพีชค่ะด้านในเป็นวันพีชเนี่ย

แต่เป็นกางเกงหรือเปล่าอ๋อเป็นกางเกง
กางเกงนะคุณแม่ รูปนี้กางเกงขาสั้น
คือมีความสุขนะแกก็ดูแบบว่าแต่งตัว

นาดนี้หรอก อุ้ยแองจี้เขาน่าจะคิดเยอะนะ ไม่ไม่คิดเวลา คิดนะ
ค่าตัวดารานี่คือนางนางคิดสู้ตายอยู่นึกออกปะล่ะนางเรื่องโฆษณาโฆษณานางคิดแต่แบบนางการใช้ชีวิต
นะครับ